ตามเรื่องของทีมชาติไทยนะครับก็มีข่าวตลอดทั้งวันเมื่อวานที่ผ่านมาหลังจากที่ผลตรวจในแคมป์รอบที่สองเนี่ยมีนักเตะติดโควิดครับ
เดี๋ยวต้องรอความเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมาตรการก็กำลังจะออกมาแล้วนะครับซึ่งก็มีการสอบถามในเบื้องต้นเหมือนกัน
แต่ว่าประเด็นมันเกิดจากนักเตะชุดสองเนี่ยนะครับไปตรวจโควิดเพื่อที่จะหาเชื้อถ้าเกิดว่าผลออกมาเป็นลบก็จะเข้าแคมป์วันที่สิบพฤษภาคมแต่ว่านักเตะชุดแรกเนี่ยพอซ้อมเสร็จตอนเย็นนะครับของวันศุกร์เนี่ยก็มีการตรวจพอตรวจ
ออกมาเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีนักเตะนะครับจากทีมชุดแรกเนี่ยติดโควิดสองคนจากทั้งหมดยี่สิบสามคนแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยติดอีก
คนนะครับก็ต้องงดโปรแกรมการฝึกซ้อมทั้งหมดทุกคนกักตัวอยู่ในที่พักของตัวเองนะครับไม่ได้ออกมาเลยล่าสุดครับ
จุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดผู้ช่วยของอากิระนิชิโน
ก็บอกนะครับว่าตอนนี้นักเตะทีมงานกักตัวในแคมป์
รอตรวจอีกครั้งหนึ่งคาดว่าจะเป็นสิบสองพฤษภาคม

ยังไงต้องตรวจทุกสามวันสมาคมก็เตรียมแผนไว้อยู่แล้วนะครับ
ถ้าเกิดใครผ่านพ้นติดลบนะครับผลเป็นลบเนี่ย
ในการตรวจในสองครั้งหลังจากนี้ก็จะได้ฉีดวัคซีนโดสที่สอง
ส่วนชุดที่สองตอนนี้ชะลอการเข้าแคมป์ตามเดิมไม่ได้แล้วนะครับ

แล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองเพื่อทำงานแบบคู่ขนานนะครับ
แล้วก็จะตรวจโควิดทุกสามวันเหมือนกัน
จากนั้นก็จะฉีดวัคซีนนะครับ
แล้วก็จะบินไปสมทบคือไปเจอที่นู่นเป็นหลักเลยแหละครับ
ซึ่งหากผลการตรวจนะครับมันจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ
ก็คือผลตรวจออกมาเนี่ยเป็นบวก ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่า
หลังจากนี้จะมีใครเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ
แต่เป็นกำลังใจให้นะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ก็ตอนนี้เกิดได้หมดแล้วนะครับ
ในทุกที่แล้วก็ทุกวงการเลยนะครับ
ก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ
นักเตะที่อยู่ในแคมป์ทีมชาติอย่างอดีศักดรายสอนก็มีข่าวว่า
ซูวอนบลูวิงครับทีมดังจากเคลีกเกาหลีใต้ยื่นข้อเสนอขอยืมตัว
เป็นเวลาเก้าเดือนแล้วก็จ่ายเงินเดือนให้เดือนละ สี่แสนห้าหมื่น บาท
แต่ว่าคุณรณฤทธซื้อวาจาผู้ในการสโมสรเมืองทองก็มองว่าเคลีก
เป็นหนึ่งในหลีกชั้นนำของเอเชียแต่ว่าเงื่อนไขที่ได้รับเนี่ยยังไม่เป็นที่น่าพอใจ
จึงได้บอกให้ยื่นข้อเสนอกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ส่วนโปรแกรมบอลโลกรอบคัดเลือกของทีมชาติไทยที่หลายคนสงสัยนะครับว่าใครถ่ายทอดสดนะครับ
แล้วก็สิบห้ามิถุนายนเจอกับมาเลเซียทั้งสามเกมนะครับ
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดในเวลา ห้าทุ่มสิบนาทีก็ติดตามลุ้นเชียร์ทีมชาติไทยกันได้นะครับ